เขาพาดหัวว่าห้วยขวางระทึกฮะสั่งปิดตลาดเจ็ดวัน
เพราะว่ามีลูกค้าที่ไปจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดติดโควิดสองคน

ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะฮะถึงสามร้อยคนนะครับ

เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมปกติห้วยขวางไม่เคยหลับไหล
แต่ดูบรรยากาศสิคะเมื่อคืนเงียบเลยนะ
ไม่มีร้านค้าไม่มีแผงลอยในตลาดรอบเปิดให้บริการเลย
จริงตลาดห้วยขวางถือว่าเป็นตลาดกลางคืนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะของกินก็เยอะของใช้ก็มีให้ขายเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ซูมดูป้ายกันหน่อยป้ายเขาก็ติดเอาไว้
บอกว่าปิดตลาด สามถึงเก้า พฤษภาคม หกสี่
หลังจากที่สำนักงานเขตดินแดงเนี่ยนะคะเขาสั่งปิดตลาดห้วยขวางเจ็ดวัน
เพราะว่าไปเจอลูกจ้างในตลาดสองคนติดเชื้อ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปคัดกรองกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยนะคะวันที่หกพฤษภาคมนี้
เพราะว่าเขามีประกาศออกมาในโลกโซเชียลด้วยนะ
บอกว่าประกาศตลาดห้วยขวางปิดต่อเนื่อง
ทีนี้สำนักงานเขตดินแดงเขาก็ต้องประกาศ

ต้องมีการทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ตลาดสดห้วยขวาง

ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างชาติเยอะ
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อกระจายไปตามชุมชนในเขตดินแดงด้วย
ทั้งที่แฟลตสนามแฟลตหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ที่แฟลต์หลังสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นแฟลตแปดแฟลตสิบสอง
หลังสอนอดินแดงปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อ
มากกว่าสิบรายในแฟลต์ซอยหนึ่งซอยสอง
ทีนี้เขาก็เลยต้องมีการปิดตึกที่พบผู้ติดเชื้อด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอัปเดตของตลาดห้วยขวางนะคะ